ไปที่จังหวัดนนทบุรีกันหน่อยนะคะนี่ยิ่งว่าเหมือนยิ่งยุ
สงกรานห้ามสัตว์น้ำใช่ไหมคะแล้วปรากฏว่าที่ผับแห่งหนึ่งชื่อว่าร้าน
อยู่ในท้องที่โรงพักบางใหญ่หนึ่งเปิดเกินเวลาสองมีการจัดให้สาดน้ำ
แล้วคนไปเที่ยวกันเยอะจอดรถค่ะกินถนนสามเลนนะคะ
ที่สิบสามเมษายนที่ผ่านมานะคะโอ้โห
สิบสามวันแรกเลยของ ใช่ วันแรกก็โดนซะแล้วค่ะ
ตายแล้วอะไรกันวะนี่นี่ค่ะคุณผู้ชมสาดน้ำด้วยนะคะ
โอ้โหสนุกกันใหญ่เลยอะ social distancing ไม่ต้องถามถึงนะคะไม่มีค่ะ
แล้ววันที่สิบห้าเมษายนที่ผ่านมาพอรู้ใช่ไหมสิบสามโอ้โห
ตรงนี้เปิดให้เที่ยวนี่ สิบสาม สิบสี่ นี่คนลืมเลย สิบห้า ก็เยอะนะคะ
แล้วตรงนี้ก็คืออยู่ในท้องที่สพบังใหญ่นนทบุรี
ริมถนนกาญจนาพิเศษด้านหน้าผับแห่งนี้ค่ะรถจอด
สามเลนเลยจ้ะสามเลนเลยนะคะการจราจรติดขัดนี่
ทีเด็ดนนทบุรีมีคนถ่ายถ่ายคลิปนะคะทุ่มครึ่งของวันที่สิบห้าเมษายน
โอ้โห คืออยากรู้ว่าจุดประสงค์ของคนที่ถ่ายไว้เนี่ย
คือถ่ายจะเชิญชวนคนไปเที่ยวหรือว่าถ่ายเพื่อแจ้งพิกัดหรือเปล่า
แจ้งพิกัดชาวบ้านบอกเดือดร้อน ตำรวจลงเลยค่ะ ตำรวจลงไปตรวจสอบเลยนะคะ ตำรวจยืนนี่
ตำรวจโรงพักบางใหญ่กับฝ่ายปกครองของอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะคะ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบในวันที่ สิบหก เมษายนที่ผ่านมา
ปรากฏว่าจริงตามที่โซเชียลร้องไปนะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะ

แล้วก็สพบางใหญ่แล้วก็ฝ่ายปกครองบางใหญ่
นี่ภาพตอนที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
ก็ถือว่าเป็นการกระทำที่ขัดคำสั่งของสวบค

คุณสุจินชัยชุมศักดิ์
เพื่อให้มีคำสั่งปิดร้านดังกล่าวเป็นเวลาสิบห้าวันนะคะ

และหลังจากนี้ถ้าเกิดว่ามีการฝ่าฝืนอีก
ไม่ทำตามมาตรการของจังหวัดอีกรู้ไหมคะ
จะสั่งปิดถาวรนะคะจะสั่งปิดถาวรค่ะ
แล้วเมื่อวานนี้คุณผู้ชมถ้าเกิดภาษาเราภาษาข่าวนะพี่เบิร์ดดอมนะครับ
ใช้คำว่าเด้งสี่เสือโรงพักบางใหญ่ได้ไหม

นี่ค่ะสั่งเด้งสี่เสือสพบังใหญ่เส้นผับสัตว์น้ำสงกราน
เมื่อวานนี้ช่วงเย็นนะคะพลตำรวจตรีภัยศาลวงวัชรมงคล
บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนนทบุรี
คำสั่งด่วนเลยนะคะลงวันที่สิบเจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อย
มีการให้ข้าราชการตำรวจโรงพักบางใหญ่สี่นาย
ปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูทรจังหวัดนนทบุรี
แล้วก็ให้ขาดจากต้นสังกัดเดิมมีกำหนดสามสิบวัน
มีรายชื่อใครบ้างคุณผู้ชมดูหน้าจอเลยนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกวัญชัยชูจิตเป็นผู้กำกับการสพบังใหญ่
สองพันตำรวจโทจุลชิตพรมเพียงชัย
รองผู้กำกับการป้องกันและปราบรามสพบังใหญ่
สามพันตำรวจโทนัทยุทธ์แก้วปาน
เป็นรองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสพบังใหญ่
สี่พันตำรวจโทนพวัฒน์วสุพักนพคุณ
สารวัตรป้องกันและปราบรามสพบังใหญ่
นี่รองสวปด้วยนะคะ
คุณผู้ชมทีนี้ให้มีคำสั่งตั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไป

และ ผู้การจังหวัดนนทบุรีนะคะมีการแต่งตั้งคณะกรรมการ
ตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีดังกล่าวด้วยนะคะ ครับ

ถ้าเกิดว่ามีความผิดทางวินัยก็จะมีคำสั่งตามไปอีกทีหนึ่งนะคะ